ประเพณีสงกรานต์ในภาคกลางบางแห่งมีขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูปให้ประชาชนส่งน้ำร่วมกัน
แล้วจึงส่งน้ำพระสงฆ์และรดน้ำขอพรจากญาติผู้ใหญ่
จากนั้นก็มีการบังสุกุลอัฐิให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ
เพราะตามประเพณีแต่ก่อนไม่นำอัฐิเข้าบ้านมักจะเก็บไว้ที่วัด
จึงมีการนิมนต์พระสงฆ์ไปบังสุกุลณที่เก็บอัฐิไว้นั้น
ประเพณีสงกรานต์ภาคกลางนั้นสะดวกเมื่อใดก็ทำเมื่อนั้นภายในสามวันของเทศกาลสงกรานต์
เป็นงานสนุกของชาวบ้านหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จและเตรียมรับฤดูการทำนา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน